ผู้ชมพูดถึงเรื่องเครียดมาดูตลกดีกว่า
เมื่อคืนนี้คุณผู้ชมนะคะ
ต้องบอกว่าตลกทั่วฟ้าเมืองไทยไปงานนี้ค่ะ

งานแต่งลูกชายของพี่โหน่งชาช่านะคะ
โอ้โหจะบอกว่าคับข้างจริงแล้วก็คื้นเครงกันสุดนะคะ

พี่โหน่งชัชช่าคนนี้ค่ะมีลูกชายสองคนนะคะ

คนที่วงกลมเมื่อสักครู่แต่งงานนะคะ

คนน้องนะคะชื่อน้องบุรีศิวนาศอายุยี่สิบเก้าปีนะคะ
เพราะว่าบุหรี่เนี่ยคบหาดูใจกับแฟนสาวน้องโบมาสองปีแล้ว
บรรยากาศงานเนี่ยเฮกันตั้งแต่เช้านะพ่อโหน่งเอาเก๋งอเมริกันนะคุณผู้ชม
คันมาตั้งเป็นขบวนแห่ขันหมากยกสินสอดหนึ่งล้านเก้าบาทกับทองสี่บาทนะคะ
นเพชรอีกสองวงวงละสองกะลัดค่ะมาสู่ขอเจ้าสาวนะคะทำพิธีสวยงามกัน
ประตูเงินประตูทองท่องคาถารักเมียตามพ่อ

มีดาราตลกทั่วฟ้าเมืองไทยมารดน้ำสังบ่าวสาวนะคะ
พ่อนงแม่นกยิ้มแป้นมีความสุขโพสต์ภาพนี้เลยค่ะ
ภาพประทับใจเขาก็เฮฮากันไปนะคะ
มีพี่โน๊ตเชิญยิ้มมีอูหลากหลายมากวงการคุณผู้ชม
ช่วงเย็นค่ะจัดงานที่ร้านอาหารมีนาวิล่าจังหวัดนครนายกนะคะ
ไม่ให้เสียเชิงตลกดังค่ะ After Party
นี่คุณผู้ชมให้ดูคลิปนี้คุณจ้าสยามเขาโพสต์นะคะ
รวบรวมนะคะพี่ตุ๊กกี้พี่ส้มเช้งพ่อนงจัดเต็มลีลานี้ค่ะ
เธอโพสต์เธอบอกว่าเออฉันงงนะ
ไปงานนี้งานแต่งไม่มีรูปคู่บ่าวสาวเลย
ที่สำคัญเพลงที่ร้องเนี่ยน่าจะเป็นคันหูที่ร้องนานที่สุด
ร้องได้ไงครึ่งชั่วโมงอาจจะเป็นยังไงไปดูคลิปนี้นะคะ

พี่ตุ๊กกี้ก็ไม่ยอมพี่ตุ๊กกี้พัดอะไรนะ

บอกว่าจ๊ะเอ้ยมันกว่าบ่าวสาวเสียอีกนะคะ
อีกหนึ่งคนที่ร่วมยินดีด้วยนะคะน้าตั๊กสิริ

ต้องชมว่าพี่โหน่งเข้าใจจัดจัดงานแต่งให้ลูกนะ

ต้องบอกว่าสะพ้ายเนี่ยนะที่เข้ามาบ้านนี้

ขยันทำงานไม่ขี้เกียจเลย
เด็กอะไรบุหรี่เองยังมีบุญมากนะ

แล้วแล้วก็ขอให้บุรีมีหลานให้พ่อเร็วนะลูกนะ รอดูนะคะรอดูพี่โหน่งชาชาชาอุ้มหลาน